สำหรับคุณโบแวนด้านะคะที่ได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัว
พร้อมกับข้อความสุดเศร้านะคะ
ที่เป็นการบ่งบอกถึงการคิดถึงสามีนั่น
ถูกต้องแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชม

ที่เคยให้สัมภาษณ์ถึงงานแต่งงานในฝันของเขาเอาไว้ค่ะ
โบแวนด้าโพสต์ภาพหลังให้กำเนิดทายาทตัวน้อยน้องมะลิ
โดยมีภาพสามีผู้ล่วงลับอยู่เคียงข้าง
พร้อมบรรยายข้อความสุดสะเทือนใจถึงปทฤษฎี
ว่าสุขสรรค์วันครบรอบแต่งงาน
ถึงแม้ว่างานแต่งเล็กที่สามีฝันอยากจูงมือลูกสาวเข้างานด้วย

แต่เธออยากให้รู้ว่าทุกวันที่อยู่ด้วยกัน
มีความสุขและพิเศษมากที่สุดสำหรับเธอและลูกสาวแล้ว
และขอบคุณในทุกๆวันที่ปอมมอบแต่สิ่งดีๆให้เธอและลูก
รักปอมากความทรงจำจะอยู่ในใจตลอดไป
จากนั้นเมื่อช่วงเย็นเธอได้โพสต์ภาพแต่งงานของเธอและสามีผู้ล่วงลับ
พร้อมด้วยผู้ใหญ่สองครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
โดยมีฟอลลอเวอร์เข้ามาส่งข้อความให้กำลังใจเธอ
ให้ยืนหยัดและเดินหน้าอย่างเข้มแข็ง
ทั้งนี้ปทฤษฎีได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงความฝันของเขา
ที่อยากจัดงานแต่งงานเล็กแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น
และอยากให้ลูกน้อยอยู่ร่วมในวันพิเศษของพ่อและแม่ด้วย

ขอพาคุณผู้ชมร่วมย้อนความทรงจำ
ความฝันของผู้ชายคนนี้อีกครั้งค่ะ ก็พร้อมก็ไม่ มันก็ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมแต่ก็คือถามว่า รออะไรก็ไม่รู้ รอเขาเขายอมเขาอยู่อย่างนี้ก็อยู่ก็มีความสุขกันแล้วอะไรอย่างนี้ครับจะมีลูกก่อนแล้วค่อยแต่ง ใช่ครับจริงๆอยากเอาลูกไปงานแต่งงานด้วย อืม ใช่ครับผมอยากเอาลูกไปงานแต่งงานด้วย คือเรามีแนวคิดแบบนั้น เพราะเดี๋ยวนี้หลายคน
จะได้ไม่ต้องมานั่งถามว่าตอนแต่งงานแล้วหนูอยู่ไหนอะไรอย่างนี้